คุณผู้ชมคะตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านไม่ใช่ว่าได้มาได้ง่าย ๆนะคะ
ก็ต้องได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากชาวบ้าน
ว่าเขาจะดูแลปกป้องชาวบ้านได้
ไปดูเรื่องราวระทึกของผู้ใหญ่บ้านหญิงคนนึงค่ะ

ปรากฏว่ามีลูกบ้านคนนึงคลั่งยาเสพติด
เดินถือมีดยาวหนึ่งไม้บรรทัศน์อะคุณสามสิบเซนติเมตรอะ
แล้วพุ่งปรีเข้ามาจะทำร้ายคน
ผู้ใหญ่บ้านรายนี้พยายามใช้วิธีละมุนละม่อมทุกทางแล้ว

ตัดสินใจยิงเข้าไปที่ข้อเท้าซ้ายของคนก่อเหตุนะคะ
แล้วชาวบ้านทุกคนก็ไปช่วยกันจับตัวเอาไว้ส่งตำรวจได้ค่ะ
นี่คือคนก่อเหตุนะคะก็ให้กู้ภัยปฐมพยาบาลอยู่เพราะว่าได้รับบาดเจ็บนะคะ

ที่สวนสาธารณะหนองไผ่ที่อำเภอหนองหาญจังหวัดอุดรธานีนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านที่ว่าคือผู้ใหญ่จริยาสัจจมณีค่ะ
อายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นผู้ใหญ่บ้านหญิงนะ
ยืนรอมอบตัวกับตำรวจกับปืนขนาดเก้ามอมอนะคะ
ส่วนนุ่มคลั่งเนี่ยคือนายจันทการหรือนายอาวุธอายุสามสิบเก้าปีค่ะ

เบื้องต้นถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วนะคะ
คุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวเราลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุค่ะ

แล้วก็มีรอยกระสุนปืนอยู่ที่ต้นไม้ด้วย
จริงเนี่ยมันมีภาพจากกล้องวงจรปิดตอนเกิดเหตุด้วยนะคุณ
แต่ไม่รู้ทำไมจังหวะนาทีเกิดเหตุอะ
เหมือนมีอะไรมาบังกล้องอะ มองไม่เห็น
อ๋อจังหวะที่ยิงสกัดตอนที่จะป้อง กันตัว อืม

แต่พอเหตุการณ์เกิดจบไปแล้วภาพกลับมามองเห็นอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรยังไงขึ้นนะคะ
แต่เอาเป็นว่าลองไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านจริยากันหน่อยดีกว่า
ผู้ใหญ่บ้านเล่าบอกว่าฉันเนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้านมาสิบสามปีแล้ว
ก่อนเกิดเหตุเรื่องราวมันเป็นแบบนี้คุณตำรวจเจ้าหน้าที่เทศบาลเนี่ย
เขาเอาเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุมาแจกจ่ายให้ชาวบ้านสองแสนบาท
ในฐานะผู้ใหญ่บ้านก็เลยมาอำนวยความสะดวกอยู่อยู่นายอาวุธอะ
มันคลั่งยามาเลยถือมีดปลายแหลมหนึ่งฟุต
เดินมาแล้วตะโกนโหกเวกโวยวายไอ้ฉันก็ตะโกนแล้วนะบอกอย่าเข้ามา
อย่าเข้ามาอาวุธเหมือนหูมืดบอดไปแล้วไม่ฟังอะไรเลย
ครับ ฉันก็เห็นว่าท่าไม่ดีเลยบอกเอาทุกคนออกจากพื้นที่ไปก่อน
เพราะกลัวชาวบ้านจะได้รับอันตรายพอเห็นแบบนั้นปุ๊บ
อาวุธเห็นฉันเป็นเป้านิ่งไงวิ่งถือมีดบุกเข้ามาเลย
ฉันก็วิ่งไปหลบในห้องหอกระจายข่าวแล้วนะแล้วก็โทรหาชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน
พอดีตอนนั้นทุกคนอาจจะยุ่งเลยไม่มีคนรับในใจก็คิดว่าเอาละเว้ย
ตายแน่เลยเป็นผู้หญิงด้วยจะสู้อะไรกับผู้ชายมีมีด ครับ
สักพักเห็นอาวุธเผลอวิ่งกลับไปที่รถไปหยิบปืน
พออาวุธหันมาเห็นว่าฉันหยิบปืนเท่านั้นแหละ
ถือมีดเงื้อแล้ววิ่งพุ่งมาหาฉันทันทีเลย
จะฟันให้ได้แล้วตะโกนด่ายาบคาย
ที่เห็นว่ามีกระสุนปืนที่ต้นไม้ต้นจามจุรี
คือฉันเอาปืนยิงขู่ต้นไม้ไปแล้วสองนัดนะ

อาวุธยังคงถือมีดแล้ววิ่งมาอย่างมุ่งมั่นว่าจะแทงฉันให้ได้
อุตส่าห์ตะโกนบอกอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ก็อาวุธไม่หยุดอะฉันเลยต้องตัดสินใจยิงข้อเท้าซ้ายไปเลย
ฝากให้ผู้หลักผู้ใหญ่ ให้กฎหมายควบคุมเขาหน่อย
เพราะเราเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้นำทำงานก็ไม่ได้เต็มที่
ขนาดมาทำงานแล้วยังจะโดนทำร้ายอีก
ถ้าเกิดเราไม่สู้ เราจะอยู่ในสภาพไหน
เราต้องตั้งหลักสู้เลยถอยไม่ได้แล้วจนตอกแล้วไง
จนตอกแล้วเราจนตอกถ้าเราจะวิ่งหนีมันก็วิ่งไม่ได้
เราเลยตั้งหน้าสู้กับมันเลยเป็นไงเป็นกัน

เห็นไหมคุณบอกแล้วผู้ใหญ่บ้านไม่ได้มาง่ายนะตำแหน่งเนี้ย

คนที่เห็นเหตุการณ์ค่ะคุณทองสุกก็เล่าบอกว่า
ผมเองก็ช่วยผู้ใหญ่บ้านตะโกนห้ามอีกแรงแล้วเหมือนกันนะ
บอกอาวุธอย่าอย่าทำแบบนั้นอย่าเข้ามา
แต่อาวุธไม่ฟังเลยอะคือชาวบ้านทุกคนรู้ดีอาวุธมันติดยา
เสพยาเมื่อไหร่ได้เป็นคลั่งเมื่อนั้นแหละเป็นแบบนี้อยู่ประจำเลย
แม้กระทั่งอาของนายอาวุธเองก็เล่าเหมือนกันว่า
ฉันนะกลุ้มใจมานานแล้วหลานเนี่ยติดยามานาน
เสพยาปุ๊บคลั่งเสพยาปุ๊บคลั่งไม่รู้จะทำยังไง
แล้วพฤติกรรมคือทำร้ายเพื่อนบ้านเป็นประจำ
ไม่มีครอบครัวนะคะไม่มีใครกล้าอยู่ด้วยก็อยู่คนเดียวนี่แหละ
ก็อยากจะช่วยก็ไม่รู้จะช่วยยังไง
ถามว่าโกรธผู้ใหญ่ไหมที่มายิงหลานชายเอาจริงไม่โกรธเลย
เพราะรู้เลยว่าถ้าผู้ใหญ่ไม่ทำเนี่ยมันได้ติดคุกข้อหาฆาตกรแน่
ตอนนี้ก็โล่งใจที่ตำรวจเอาตัวไปแล้วจะได้เอาไปรักษากันสักทีค่ะ
ก็จะอยากให้เขาไปอยู่ อืมเพราะว่า จ้ะนั่นแหละนั่นแหละได้ยิน แม่ไม่อยู่ก็เลยไม่รู้เรื่องหรอกเพราะว่าไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ก็สงสาร
แกอยู่จะยังไม่ได้คุยกับแกเลยน่าอายแก คนรู้จักกันเนอะเคารพแกนั่นน่ะ แกนั่นเลยแกดีมากเลยแหละผู้ใหญ่บ้านน่ะนะดีมาก ดูแลลูกบ้านดี ทุกอย่างแกเร็วด้วยแกนิสัยก็ดี นี่แกยังดีนะนี่แก ยังไงล่ะ แกยังตั้งสติได้นะ
ดูที่แกทำงานเนี่ยหลานตัวนั้นมันผิดเต็ม
เมืองต้นผู้ใหญ่บ้านจริยาก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ส่วนนายอาวุธเนี่ยตำรวจคุมตัวไปแล้วแต่ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหา
เพราะว่าถือว่าเป็นคนติดยาคนติดยาเท่ากับผู้ป่วยเนาะ
เดี๋ยวต้องส่งตัวไปบำบัดก่อนแต่ไม่ใช่ว่าบำบัดเสร็จแล้วไม่ต้องออกมารับโทษนะคะ
ถ้ามันมีข้อหาทางกฎหมายเนี่ยเมื่อบำบัดเสร็จคุณก็ต้องออกมารับโทษอยู่ดีนะคะครับ